ที่ต้องส่งกำลังใจให้เธอแบบเยอะแรงเลยนะคะ
สำหรับสาวตั๊กบงกฎที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณแม่ของเธอป่วยด้วยโรคประจำตัวรุมราวมากมาย
ใช่แล้วค่ะซึ่งสาวตั๊กนี่แหละที่คอยดูแลคุณแม่อยู่ไม่ห่าง
ถึงขั้นที่บวชเพื่อให้คุณแม่หายป่วยกันเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดค่ะมีข่าวดีแล้วเมื่ออาการของคุณแม่เล็กธนภา

หลังคุณแม่เล็กธนาภาคุณแม่ของดาราสาวทรงโตตั๊กบงกฎ
ล้มป่วยด้วยโรคประจำตัวรุมร้าว

ล่าสุดดูเหมือนจะมีเรื่องให้ตั๊กบงกฎยิ้มออก
และบรรยายข้อความว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะทุกอย่าง
และขอให้คุณแม่ได้อยู่ให้หลานเห็นได้รักคุณยายต่อไป
และอยู่สะสมบุญต่อไปเรื่อย
โดยมีแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้เธอเข้มแข็ง
และอวยพรให้คุณแม่เล็กอาการดีขึ้นเรื่อยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่เล็กธนภาอีกแรงหนึ่งด้วย